ช่วงนี้ก็มีคนไปเดินตลาดไปซื้อข้าวของอะไรกันเยอะแยะ
ระวังจะเจอคนซื้อแบบนี้นะคะมาอีกแล้วมุกเดิมค่ะ
ให้เงินไปแล้วบอกยังไม่ได้ให้แบงค์แบงค์ใหญ่
แล้วเอาซ่อนไว้แล้วทัวร์แม่ค้าบอกจ่ายตังทอนไม่ครบ

มือขวาเขาเนี่ยเอาแบงค์แบงค์หนึ่งใส่ใส่กระเป๋า
เอาเอาแบงค์ใส่กระเป๋ากางเกงไว้ที่เหลือทำเป็นนับนับนับนับ
ตุ๊กตาค่ะเจ๊ตุ๊กตาลูกค้าบอกว่า
ให้แบงค์ไม่ครบเนี่ยเห็นไหมขาดแบงค์ห้าร้อยไปใบหนึ่ง
โอ๊ยเพราะคุณมีกล้อง นี่
นี่รับเงินทอนมาเอาใส่ไว้แบงค์หนึ่งแล้วทำทีเป็นนับ
แล้วไปทวงแม่ค้าคุณนัทพงศ์โอ้โหเจ๊ตุ๊กตาบอกเพิ่งเปิดร้านเลยนะคะ
ลูกค้าคนแรกเลยเนี่ยทอนตังไปแล้วบอกเนี่ยขาดไปห้าร้อย
เขาก็คิดว่าทอนผิดก็เลยให้ไปอีกห้าร้อย
โอ้โหเนี่ยค่ะแต่กล้องมันจับภาพเอาไว้ได้
ว่าพฤติกรรมมันไม่ได้หลุดไปจากกล้องค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยเอาคลิปนี้นะคะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันอาทิตย์

เพราะว่ามันเป็นแบบลูกค้าคนแรกด้วยนะคะ
คือเจ๊ตุ๊กตาบอกพอพอตัวเองเห็นคลิปเนี่ยนะคะ

ไม่น่ามาทำกันแบบนี้เลยค่ะ
ตอนเช้าก็ไม่ค่อยมีคนนะคะมันเงียบ
หลังปีใหม่นะคะเจ็ดโมงสามสิบสี่
ก็มีเขาเข้ามาซื้ออยู่คนเดียวที่คือรถกับรถดี
ประมาณร้อยกว่าบาทให้แบงค์พันมา

แล้วเราก็ไม่ได้สนใจหันไปทำงานอย่างอื่น
เราก็ว่าเราทอนครบแล้วแล้วพอเขากลับมาบอกว่า
ป้าค่าของเท่าไหร่แล้วกว่าบาทตังค์ทอนเท่านี้นะ
นึกในใจต้องยัดใส่ในกางเกงเขาก็ยืนยันว่าไม่มี
ฉันให้พิกัดไว้อีกทีหนึ่งยกกระบัดบ้านแพ้วค่ะ
นี่เป็นตลาดนัดนะคะตลาดนัดยกระบัดบ้านแพ้ว
พ่อค้าแม่ค้าก็ระมัดระวังพฤติกรรมกันด้วยนะคะ